นี้เราตามให้ต่อค่ะที่จังหวัดสุรินทร์ที่เมื่อวานนี้พี่อุ๋ยเล่าไป
ที่มีผู้หญิงคนนึงโพสต์เฟซบุ๊กเอาไว้

แล้วเขาก็รีโนเวทบ้านก็คือจะปรับปรุงบ้านใหม่
ปรากฏว่าที่เสาอะจะมีเสาอยู่สี่มุมใช่ไหมคะ ครับ

เธอก็เลยโพสต์ด้วยความสงสัยว่า

แล้วเธอจะต้องทำยังไงจะแก้ไขยังไงดี

เป็นการทำคุณสัยอะไรหรือเปล่า

ใช่เราตามเรื่องนี้ให้นะคะ
เราส่งคุณปียชาติคงถิ่นทีมข่าวของเรา

ที่อำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
ก็บ้านที่เจอกางเกงในฝังไว้ใต้เสาบันไดบ้าน

คนที่รื้อมานะคะแล้วก็เจอกางเกงในอะนะคะ
นายประวิทย์อินกองอายุสี่สิบหกเขาเรียกกันว่าช่างวิทย์
ช่างวิทย์บอกว่าตอนแรกก็ลื้อผนัง
และต่อหลังคาบริเวณหลังบ้านเพื่อทำใหม่
มีแผนจะรื้อบันไดทีหลัง
แต่ไม่รู้อะไรดนจิตดนใจ

ครับถอนเสาบันไดต้นแรกเจอเลยค่ะ
กางเกงในผู้หญิงสามตัว

พอลื้อถอนบันไดต้นที่สอง
อ้าวเจออีก
พอถอนครบสี่ต้น
มีใต้เสาทั้งสี่ต้นเลย
กางเกงในผู้หญิงฝังอยู่สี่หลุมหลุมละสามตัว

ล่าสุดวันนี้ คุณผู้ชมคะไปขุดเจอเพิ่มอีกสองนะ

ไปเรียกแม่เจ้าของบ้านที่มาซื้อบ้านหลังนี้มาดูเลยค่ะ

ทุกคนตกใจมากแล้วด้วยความที่ว่ามันมีกางเกงในบางตัวมันเปื้อนเลือดด้วยไงฮะ
เพื่อนบ้านก็เลยแนะนำว่าไปเผาทิ้งก็แล้วกัน

ไม่รู้ว่าคนมาทำคุณสัยอะไรเอาไว้หรือเปล่า
ช่างวิทย์บอกว่าเขาพกเครื่องรางของขลังติดตัวเอาไว้หลายอันนะคะ
มีตะกรุดมีประหลัดขิกมีเงินโบราณมีหลายอย่าง
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พกเอาไว้ติดตัวหรือเปล่า
ดนใจให้ไปเจอกางเกงในที่ถูกฝังเอาไว้
เพื่อให้ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายออกจากบ้านหลังนี้ค่ะ
ไม่เป็นไรเขมรเราไม่ได้ของ
แรกไม่ตกใจหลุมสองเอ้ยมันมีเหมือนกันก็เลยบอกหัวหน้าว่า
เฮ้ย ลุง อันนี้มันยังไงวะเจอหลุมสามอีกคราวนี้
มันทำให้เราตกใจไปใหญ่เลยเอ้ยอ่าลูกน้องที่เขาเป็นสังกรีวัดมั้
เขาบอกโอ้ พี่แบบนี้ไม่ใช่แล้ว เขาคิดว่าถ้ามาฝังไว้อย่างนี้มันเหมือนโรงศพ
เขาก็คิดว่าเป็นศัยศาสตร์ พอเจอหลุมสี่ปุ๊บตกใจทั้งนี้บอกว่า
เออใช่แน่นอนเลยพี่ แม่ของเจ้าของบ้านนางกุลทรัพย์อายุห้าสิบสอง
บอกว่าก็บ้านหลังเนี้ยสร้างมาสี่สิบกว่าปีแล้ว เป็นบ้านของพี่สาวที่อยู่ติดกัน ครับ
ตอนแรกก็ไม่เชื่อเรื่องอะไรแบบนี้จริงแล้วก็เป็นคนเอากางเกงในไปเผาเองกับมือเลยนะ
อืมเพราะเกิดมาก็ไม่เคยพบเคยเจออะไรแบบนี้ อันนี้นะฝ่าย
มันคือกางเกงในชั้นในเนอะ ที่เผาแล้ว กางเกง ในครับที่เผาแล้วแต่ไหม้ไม่หมด
นี่คือซากที่เอาไปเผาอะนะคะ บอกว่าเผาเองกับมือเลย
เมื่อวานนี้มีคนแนะนำให้นำทูบสิบหกดอกไปจุดทำพิธีที่บันไดที่ไปเจอกางเกงใน
ครับแล้วก็ให้ปักทูบกลับหัวเนี่ยตรงเนี้ยปักทูบกลับหัว
เลยไปทำไว้แล้ว นี่ค่ะก็ไม่แน่ใจว่ามันแปลกหรือเปล่านะ
คุณแม่บอกนะก็ส่วนใหญ่เห็นเขาบอกว่าก็ควรจะนิมนต์พระมาสวด
ถอนทำบุญล้างอาถรรพ์แต่เนี่ยคนแนะนำให้ปักทูบกลับหัวแบบนี้
ครับคุณแม่ก็บอกว่าพอปักทูบกลับหัวทำพิธีกรรมอะไรกันไปเมื่อคืนวาน
หลานสาวอายุสองขวบร้องไห้ทั้งคืนเลยอะอ๋อเหรอฮะ
ร้องไห้ทั้งคืนเนี่ยเขาทำพิธีแบบนี้นะคะ
คุณแม่ก็เลยบอกว่าจากที่จากที่ไม่เชื่อนะ
แล้วกลายเป็นเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งครับตอนนี้เชื่อแล้ว เชื่อเลยเหรอ
เชื่อเลยเตรียมทำบุญบ้านนิมนต์พระมาสวดถอนในวันที่ยี่สิบหกกุมภาพันธ์ค่ะ
แม่ก็เอาไปให้ยายหน้าบ้านข้างบ้านดูใส่บุ้งกี่เต็มบุ้งกี่น่ะ
มันไม่ใช่น้อยเด้เต็มมุงกี่ เลยไปให้ยายดู
ช่างเขาบอกว่าของดีมากเลยยายไปเผาเลยก็อย่าไปเผา
กางเกงในมันเก่าแล้วช่างดึงออกมามันก็ขาดมันมีดีอยู่สองตัว
สีขาวแม่ก็จับยกขึ้นเนอะมันก็มีอยู่เลยเนอะไอ้สีดำตัวหนึ่ง
เราก็ไม่รู้ความเชื่อเนอะว่าตอน
คนเท่าคนแก่เขาก็มีผู้เท่าผู้แก่เนอะเขาก็มาดูบอกตาเป็นยังไงอย่างนี้
เขาก็บอกว่าทำให้บ้านร้อนลนอยู่ไม่ได้ว่าอย่างงี้ถ้ามีสามีก็ตายจากก็เลิกลากัน
จะว่าไม่เชื่อก็เมื่อคืนเขาให้จุดทูบสิบหกดอกเนอะ
แล้วก็ทั่งนโมสามจบ พอตอนนี้มันไม่อย่างนั้นสิ
มันไม่จุดตั้งน่ะแม่คว่ำอย่างนี้เนอะแม่ก็บอกแล้วเอ้ามันจะคือบ่
ไปหลานร้องทั้งคืน หนูเชื่อไหม หนูหนูกระจากแม่ไม่เชื่อยังต้องเชื่อเนาะ
ช่างซ่อมบ้านอีกคนค่ะในรองอายุห้าสิบหกปี
บอกว่าถ้าเป็นช่างทำบ้านไม่มีใครเขาฝังกางเกงในเอาไว้แบบนี้หรอกนะคะ
ส่วนใหญ่เขาจะใส่เงินลงไปเหมือนกับซื้อที่ซื้อทางขึ้นสวรรค์
ก็เลยตั้งข้อสังเกตว่าเป็นการทำคุณสัยหรือเปล่า
ที่ผ่านมาเจ้าของเดิมเขาก็อยู่กันไม่ได้นะคะถึงขั้นเสียชีวิตกันไปก็มี
ก็ถามว่าช่างคนไหนทำถ้าช่างทำช่างต้องรู้
ช่างคนไหนมาทำบันไดต้องรู้ว่าใครเอาอะไรมาใส่ก็ต้องรู้
ถามถามแต่เขาไม่ตอบไม่มีคนตอบผม
เขาก็ปฏิเสธใช่ไหม เขาปฏิเสธหมด
เขาก็เลยเอกใจว่ามันแปลก
คือถ้าเราเป็นช่างเราไม่ทำอย่างนี้แน่นอน ไม่ทำ
อย่างน้อยเขาก็เอาเหรียญมาใส่
ซื้อ ซื้อบันได ซื้อที่ขึ้น สวรรค์เขาเรียกว่า
ไม่มี ผมก็ว่าไม่มีเพราะว่าผมไม่เคยเจอเกิดมาก็ไม่เคยเจอ
คนแรกตายคนสองก็ บ้านเดือดร้อน แยกกันอยู่
ลูกหลานมาอยู่ก็ไม่ได้ ขายให้คนอื่นมาซื้อก็ไม่ซื้อ ลูกหลานซื้อ
คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราไปหาหมอที่ทำพิธีกรรมที่เจ้าของบ้านเข้าไปปรึกษาหลังจากเจอกางเกงใน
นายสุรศักดิ์อายุหกสิบปีหมอคนนี้เป็นคนทักว่าก็เนี่ยกางเกงในยังเอาขึ้นมาไม่หมดนะ
ไปขุดดูอีกซิแล้วมันก็จริงจริงอย่างที่เขาบอกเลยอะเพราะว่าวันนี้ขุดเจอเพิ่มอีกสองตัว
นายสุรศักดิ์ก็บอกว่าวันนี้ปกตินะคะเคยเห็นแต่การฝังหนังควายและตะปู
แต่ก็เชื่อว่าเป็นการทำเสน่ห์วิธีการแก้ก็คือจะต้องใช้ต้นสะดาวที่ถูกฟ้าผ่ามาทำพิธี
ต้องนำมาทำเป็นหลักไม้เก้าท่อนเพื่อจะเอาไปปักรอบบ้านปัดเป่าสิ่งอัปมงคลค่ะ
ตามความเชื่อก็ก็หนึ่งแหละให้ให้ให้คนคู่นั้นหลงหลงรักหลงไหลในในในตัวผู้ชาย อย่างนี้
แต่ถ้าแต่ถ้าอยู่

ทำเชื่อว่าเป็นลักษณะของการทำทำเสน่ห์ อืม ทำเสน่ห์
ทีมข่าวของเราก็พยายามตามหาช่างที่เคยต่อเติมบ้านหลังนี้เมื่อสามสิบปีก่อนนะคะ ครับ
นายไพโรธศรีสมอายุเจ็ดสิบเอ็ดแล้ว โอ้โห
ก็บอกว่าพอหลังจากมีการขุดเจอกางเกงในเจ้าของบ้านก็โทรไปถามเหมือนกันนะ
เพราะว่าเป็นช่างคนเก่าใช่ไหมคะเคยทำบ้านอะไรแบบนี้
ก็คือถามว่ารู้อะไรหรือเปล่าว่าทำไมมันมีกางเกงในอยู่
ช่างไพโรธบอกว่าก็เพิ่งรู้นี่แหละอืม
เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันคือช่างไพโรธเขาบอกว่าเขาอะ
ไม่ใช่ช่างที่ก่อสร้างบ้านและทำบันได อืม
ซึ่งช่างที่ทำบ้านหลังเนี้ยตายไปหมดแล้ว
ในส่วนที่ทำบันได ใช่คือตัวเองอะแค่ไปต่อเติม
ต่อเติมบ้านทำห้องด้านหลังบ้านอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวกับตรงบันได

คือช่างที่ทำตรงส่วนบันไดที่เจอกางเกงใน

รักษาช่างเหมือนกันแหละรักษา แต่พ่อไม่ใช่รุ่นแรกที่ทำบ้านหลังนี้
เป็นรุ่นที่สองที่รุ่นที่อาจจะรุ่นเป็นรุ่นที่สองนั่นแหละ
เอาเป็นว่าตามหาต้นตอมันก็ลำบากอะนะ คำถามคือเอาแล้วจะแก้กันยังไง ค่ะ
คือคุณป้าอย่าลืมไปเผาให้หมดนะมันเหลือซากเผาไม่หมดก็ไปหาเชื้ออะไรมา
เชื้อพงเชื้อเพลิงเผาให้มันสิ้นซากก็จะดีที่สุดนะนะ
กางเกงชั้นในเปื้อนเลือดเอาไปไว้ใต้บันไดบ้านเนี่ย
เหมือนกับเป็นการเพิ่มพลังให้คุณสัยมนต์ดำเนี่ยมันขลังมากขึ้น
แล้วจงใจไปไว้ในจุดที่คนต้องเดินผ่านเดินคล่อม
มันจะทำให้มีเรื่องไม่ดีทำให้คนเนี่ยที่อยู่ที่บ้านเนี่ยอยู่ไม่ได้
ที่มีช่างบอกว่ารู้สึกเหมือนมีคนตามกลับบ้าน
แน่นอนว่าคนที่ทำได้สะกดวิญญาณสัมภเวษีพูดผีมนต์ดำเอาไว้
การที่เจ้าของบ้านไปเจอแล้วเอากางเกงชั้นในที่เปื้อนเลือดไปเผาถูกต้องแล้ว
แต่ต้องเผาให้หมดแล้วเศษซากที่เหลือเนี่ยที่เป็นเศษที่เผาแล้วเนี่ย
ถ้าดีที่สุดคือต้องเอาไปทิ้งลงแม่น้ำอันนี้เนรนแอร์บอกนะฮะ
ขณะเดียวกันที่เจ้าของบ้านไปจุดทูบแล้วปักทูบกลับหัว
เนรนแอร์บอกทำไม่ถูกนะฮะ การแก้มนต์ดำแบบนี้ไม่ถูกวิธี
ซ้ำร้ายเนี่ยมันจะหนักกว่าเดิมแล้วถามว่าเอาแล้วจะทำยังไงอะ
ทำพิธีปัดรังความสวดถอนสิ่งไม่ดีออกจากบ้าน
ถวายสังขทานแล้วทำบุญอุทิศส่วนกุศล
กับเจ้ากรรมนายเวรอันนี้แหละจะดีที่สุด บางคนก็ทำให้รักบางคนก็ทำให้เกลียดบางคน
ประจำเดือนหรือเปื้อนเลือดนะฮะ เกิดความวิบัติก็ได้แล้วแต่อยากจะทำแบบวิธีกรรมยังไงถ้าเล่นบาแตกใส่สักหน่อยโหแตกบาแตกแสลกขาดฮะก็ต้องปัดลงควานถอดถอนของ นะฮะนิมนต์พระมาทำบุญบัวบ้านเสียจะได้หายจากอาการที่เป็นอยู่ครับ บางคนก็ทำ อ้าว ก็เดี๋ยวเจ้าของบ้านคงจะทำแล้วฮะตามวิธีการต่างๆเพื่อความสบายใจที่